เราอยากจะร่วมด้วยช่วยคุณผู้ชมผู้ประกอบการร้านค้าต่าง
ให้สู้และผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
วันนี้แนะนำนี่แก้วมังกรแดงออร์แกนิกจากไร่เดลิกรีน ว้าว
ชื่อไร่เนี่ยเดริกรีนนะคะแต่ว่าเป็นแก้วมังกรแดงนะคะคุณ
แก้วมังกรแดงออร์แกนิกจากไร่เดลิกรีนอยู่ในอำเภอวังน้ำเขียว
ซึ่งแก้วมังกรของเขาได้รับการรับรองมาตรฐานด้วยนะ
เนื้อนุ่มสีแดงฉ่ำรสหวานทานเพลินชื่นใจ
ไม่ว่าใครได้ลองทานต้องติดใจแล้วก็สั่งทาน
เป็นของฝากก็ได้เป็นของฝากให้คนไกลที่ห่วงใย
เขาพร้อมจัดส่งให้ทั่วประเทศ อยากส่งอยากสั่ง
เอาอย่างนี้เขาบอกว่าพิเศษเฉพาะแฟนข่าวไทยรัฐทีวีนี่นะ
แจ้งไปว่ามาจากไทยรัฐทีวี
รับส่วนลดค่าจัดส่งห้าสิบบาทไปเลยทันที
ลดไปเลยค่าส่งห้าสิบบาท ลดค่าส่งให้ด้วย
ใช่แล้วใครสนใจสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอนะจ๊ะ
ถ่ายภาพเก็บไว้ก่อนก็ได้นะหนึ่ง สอง สามแชะ แชะ
เอาล่ะส่วนใครที่จดไม่ทันอยากจะสั่งมาทาน
รวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากจะให้เราไทยรัฐทีวีช่วยโปรโมทร้านของคุณ
บอกกันตรงนี้กิจกรรมของเรายังจะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ
กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดเราอยากจะเป็นกำลังใจ
แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับที่จะนำเสนอแล้วก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางแล้วกัน
ในการที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ร้านค้าต่างนะครับที่ประสบปัญหาอยู่ในช่วงเวลานี้ครับ